ทุกผู้ชมครับมีชาวบ้านที่นนทบุรีนะฮะที่
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อบอยนะเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละเกะกะระรานปลาอิดปลาหินนะใส่หลังคาบ้านเขา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นปีนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฮะ
อันนี้เป็นวันหนึ่งที่เจอ
ขี่จักรยานยนต์มาบอยก็ โยนนี่ฮะ
โยนหินใส่หลังคาบ้านเลย
มีภาพหลายคลิปหลายมุมหลายช่วงเวลานะครับ
ที่จะจับภาพบ้านหลังนี้ที่ในบอยเนี่ย
ขี่รถผ่านแล้วก็ก่อเหตุนะฮะ
เดี๋ยวมีมุมอื่นให้ดูด้วยนะครับ
มาแล้วบอยมาแล้ว
ไปแล้วหลังจากก่อเหตุนะฮะ
คือเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าไม่ได้โดนครั้งเดียวนะครับ

บอยไม่หลับไม่ไม่นอนเลย
หลังคาบ้านเขานี่เป็นรูเลยนะฮะ
ขวดเบียร์ก็มีหินก็มีอิดก็มี

ในรอบเกือบปีเนี่ยนะฮะ

เป็นหลักฐานเก็บเรียงเอาไว้เลยเนี่ย

เป็นร้านขายของชำนะครับร้านนี้นะฮะ นี่เห็นไหมฮะเจ้าของร้านมาชี้ให้ดูนะครับ
เจ้าของบ้านเจ้าของร้าน นี่คุณป้าบุญทรักษานะ
พาผู้สื่อข่าวของเราเข้าไปดูร่องรอยความเสียหายกระเบื้องแตกหลายจุดนะครับ
ก้อนหินที่ยังเก็บเอาไว้ได้เนี่ยสี่ห้าก้อนมีค้อนอีกอันหนึ่งนะ
เจ้าของร้านบอกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นฝีมือบอยคนเดียวเลย
เป็นเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามฮะ บอยชอบเอาก้อนหินเอาก้อนอิดเอาขวดเนี่ย
เครื่องใส่หลังคาบ้านทำแบบนี้มาประมาณปีนึงแล้วนะเริ่มจากบอยเนี่ยคลุมคลั่งก่อน
วันแรกเลยนะ ที่ป้าจำได้เนี่ยป้าบอกบอยเนี่ยคลุมคลั่ง เดินถือมีดดาบ
ตะโกนอยู่หน้าบ้าน ป้าก็เรียกลูกชายให้ออกมา แล้วเรียกลูกชายป้าให้ออกมา
เพราะไม่พอใจคิดว่าลูกชายป้าเนี่ยเอาเทคโนโลยีไปสแกนสมองของบอย
เห็นไหม หาว่าลูกชายป้าปล่อยรังสีใส่บอย ตอนนั้นป้าก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพไซน้อย
ตำรวจก็มาเอาตัวบอยไป ไป พูดไปคุยทำความเข้าใจเสร็จแล้วก็ปล่อยตัวกลับมา
มันก็เป็นตามขั้นตอนนั่นแหละ ป้าบอกตั้งแต่นั้นฮะ ทีนี้บอยก็ไม่ต้องสกงสแกนสมองอะไรแล้ว
ไม่ถามไม่ไถ่แล้ว ขี่รถผ่านเครื่องอย่างเดียวเลยนี่เห็นไหม เอาหินมาโชว์ให้ติดู
คือหลังจากที่ไปแจ้งความรอบหลังเนี่ยแต่มันไม่มีความคืบหน้าคุณป้าบอกไม่รู้จะทำยังไง
ก็ยอมรับว่าเคยตัดสินใจเอาก้อนหินเนี่ยไปปลาใส่บ้านบอยบ้าง มันเหลืออดแล้ว อืม
บอยยังชอบไลฟ์เฟซบุ๊ก ด่าผู้คนด่าชาวบ้าน ด่าคุณป้าบุญทรักษา
บ้านคู่กรณีนะ ถึงขั้นข่มขู่บอกเดี๋ยวจะฉี่ใส่ขวดเอามารดใส่หัวคนในบ้าน
แล้วก็เขาก็มาหน้าบ้านเขาก็มาเรียกเขาอยากเจอลูกพวกฉันกับพ่อกับแม่ไม่ให้เจอ มันก็หยิบมันมีมีดมาฉันก็กลัวจะฟัน
ลูกฉันสิฉันก็ไม่ให้คุยไม่ให้เจอกันไม่ให้เขาเจอกันกระทั่งเป็นปีแล้วเนี่ย ไม่เคยให้เจอเลย แล้วเขาก็ว่าลูกฉันสแกนสมองเขายอมรับว่าเฟี้ยงทนไม่ไหวอะ บ้านเราจนพังหมดแล้วอะมึงเฟี้ยงได้กูก็เฟี้ยงได้
ตำรวจเขาบอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่เจอซึ่งหน้า
ตำรวจเขาว่าอย่างนี้ ความอัดอั้นของคุณป้า ที่บอกให้ติฟัง จากนั้นคุณป้าก็เลยเอาคลิปที่บ ค่ะ
เนี่ยเคยไลฟ์เฟซบุ๊ก อันนี้คุณป้าเขาอ้างนะบอกเวลาที่บอยหลอนยาเสพติด จะไลฟ์เฟซบุ๊กด่าป้า โอ้โหคือถ้อยคำหยาบคายเยอะมาก แต่เนื้อหาใจความเนี่ย เคยบอกว่าจะฉี่ใส่ขวด
มารดใส่หัวคนในครอบครัวของป้า ท่านผู้ชมครับติก็เลยต้องไปหาบอยหน่อย นะจะได้ฟังความทั้งสองด้าน นี่มาที่บ้านของบอยนะฮะ ไม่ไกลฮะ
ข้ามถนนอยู่ฝั่งตรงข้าม
บ้านหลังนี้นะครับห่างกันแค่ห้าสิบเมตรนะ
มาถึงก็เจอบอยนะครับ บอยยอมรับว่า
ใช่พี่ติผมติดยาบ้าจริง แต่เคยติดนะตอนนี้ผมเลิกไปแล้ว
ส่วนเรื่องที่เอาก้อนหินไปปลาใส่บ้านเขาเนี่ยบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ย
เพราะไม่พอใจที่ฝั่งนั้นใช้เทคโนโลยีมาสแกนสมองเขา
สมองบอยนี่เบลอไปหมด ค่ะ แล้วยังปล่อยแสงอินฟาเรด
ลักษณะคล้ายฝูงพึ่งกับค้างคาว

คุยจบแล้ว ลากไปโรงพยาบาลเลยนะ
เขาบอกอย่างนี้บอกอย่างนี้เลย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดลอย

เพราะเขาเห็นมากับตาในตอนกลางคืน

ก็แม่ผมคนแถวนี้เขาก็รู้

คล้ายฝูงพึ่งฝูงค้างคาวอย่างนี้
ก็คือเป็นรังสี บนท้องฟ้า
อะ ที่แผ่ขยายแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างไปแล้วแต่

อ่าไม่แต่ผมจะอธิบายให้ฟังที่เท่าที่ผมสัมผัสได้
ที่เห็นเนี่ยแค่ในบ้านผม location ที่สร้างไว้เป็นตาราง
แล้วก็ยังไงดวงตาสวรรค์ที่มันเรียกกันอยู่อะ
ก็ขึ้นจากท้องพื้นดินขึ้นเป็นสายรุ้งขึ้นมา
เรื่อยๆพอขึ้นถึงท้องฟ้าละ
มันเป็นตารางอะแป่งหาเงี้ย
โอ้โห ครับ อื คือข่าวนี้ต้องชมติเลยนะต้อง ชมตินักข่าวของเรา
ที่คุยกับเขารู้เรื่องนะแล้วเอาข้อมูลมาเขียนให้พี่อุ๋ยเล่าด้วยเข้าใจนะ
ถูกต้องแต่ต้องฝากติอย่างที่บอกนะ

คือดูแล้วคนในครอบครัวต้องพาบอยไปรักษานะ
คือบอยไม่ได้โดนสแกนสมองไม่ได้โดนรังสีอะไรหรอก
บอยอาจจะเสพยาเสพติดหนักก่อนหน้านี้ที่บอยบอกใช่ไหม

ไม่มีแสงอินฟาเลสที่เป็นพึ่งเป็นค้างคาวหรอก
นี่คลิปที่ขี่มอไซค์มาด่าตะโกนด่า
คุณแม่ของบอยนะฮะที่บอยบอกว่าถูกฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ย
ปล่อยแสงอินฟาเรทเป็นฝูงพึ่งข้างคาวเนี่ย
แม่เขาหลังคล่อมนี่คุณแม่นะฮะ
แม่บอกก็พอจะรู้วิรกรรมของลูกชาย

อยากพาลูกไปรักษาอาการติดยาเสพติดมาก
ตอนนั้นจะพาไปรอบนึงนะคุณเขียนมาสอน
แต่โรงพยาบาลเขาไม่รับเพราะเป็นสถานการณ์โควิดระบาดหนัก
คือช่วงนี้ไปได้แล้วนะฮะคุณแม่ลองประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะ
ผู้นำชุมชนนะ ให้พาไปหน่อยนะครับ
ป้าของบอยนะคุณป้าลำเจียกนะครับ
บอกว่านี่ติ นี่นะนี่ป้าของบอยแท้เลยนะ
ยังโดนบอยปลาหินใส่บ้านจนต้องย้ายบ้านหนี
เออเคยไปแจ้งตำรวจนะตอนที่โดนปลาใส่บ้านจนหลังคาทะลุอะ
ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะบอยยังขู่จะเผาบ้านอีก
สุดท้ายป้าบอกป้าแก้ปัญหาเอง ย้ายบ้านหนี
เอาล่าสุดประหลัดอำเภอไซน้อยกับทางตำรวจสภไซน้อยทราบเรื่องแล้วนะฮะ
เดี๋ยวจะมาช่วยจัดการให้นี่วันนี้ก็ไปที่บ้านของบอย
ไปหาบอยแล้ว เดี๋ยวคงจะได้พาบอยไปบำบัดรักษากัน
นะคะมาช่วยหน่อยก็ดีบอยต้อง เข้ารับการรักษา ครับ
ไม่อย่างนั้นจะอันตรายกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ